ช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปนั่งรถเปิดประทุนกับแม่หมูพิมพกาและน้องนายนภัสกันสักนิดนึงนะคะ

ไปติดตามกันค่ะกับช่วง
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันมักจะสวนทางกันเสมอ

ภาพในความคิดขับรถเปิดประทุนกับลูกชายสุดหล่อน้องนายณภัทรมันจะต้องชิลต้องสบาย แต่สิ่งที่ได้คือ Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not bad.
เหมือนจะต้องชิลโต๊ะสบาย
แต่สิ่งที่ได้คือ
เมื่อแม่สู้ชีวิตแล้วชีวิตมันสู้กลับก็เปิด

หาเพื่อนร่วมทางให้ลูกชายและคุณแม่

ก็พร้อมใจเปิดเปลืองค่ะ

คุณแม่หมู
เนี่ยนะคุณผู้ชมสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น

อ่าลมตีหน้าไปเลยจ้ะแม่
จะไปนั่งกับเขาบางทีลมไม่ตีหน้าอย่างเดียวนะ
ผมหลุดไปด้วยผมปลอม